จะมีการพูดถึงอนาคตของทีมซึ่งอาจจะไม่ส่งแข่ง
ฟุตบอลไทยลีกในฤดูการหน้านะครับเพราะว่า
สปอนเซอร์ใหญ่อย่างปรทไม่มีนโยบายในการสนับสนุนทีม
แล้วก็เตรียมจะหันไปเน้นการแข่งขันบอลเยาวชนซึ่งปตท.เป็นสปอนเซอร์อยู่หลายรายการด้วยกันก็มีรายงานว่าแน่นอนครับการพักทีมหรือว่าการไม่ส่งทีมในครั้งนี้นะครับก็จะสูญเงินถึงยี่สิบล้านบาทอยู่แล้วนะครับเพราะว่าต้องไปจ่ายให้กับนักเตะ
หลายคนที่ยังมีสัญญาค้างกับสโมสรในปีต่อไปเพราะว่าการยกเลิกสัญญาเนี่ย
หลายต่อหลายคนนั้นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายอยู่แล้วในการชดเชยตามสัญญานะครับ
ในบรรดาสตาร์ฟโค้ดเนี่ยทำสัญญาแบบปีต่อปี
อาจจะไม่มีปัญหานะครับก็รับเงินก้อนกันไปหลังจากจบ
แต่ว่าตัวต่างชาติณตอนนี้นะครับ ที่ยังเหลือสัญญาเนี่ย
จะมีเดนิสมูดิโรที่มีสัญญาอีกหนึ่งปีตรงนี้อาจต้อง
ในช่วงจบซีซั่นพอดีก็ไม่มีผลกระทบนะครับ สุดท้ายเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุ
ลาคมก็บอกกันหน่อยครับฟุตบอลไทยลีกเตะพร้อมกันหกโมงเย็น
การท่าเรือเจอกับสมุทรประการซิตี้นครราชศรีมาพบกับสุโขทัย
ชนบุรีเจอชัยนาศเชียงใหม่เจอบุรีรำแบงคอกเจอกับพิธีทีระยอง
สุพรรณบุรีเจอกับเชียงรายยูเนเต็ดประจวบพบกับราชบุรี
แล้วก็ตราดเจอกับเมืองทองก็แน่นอนลุ้นสองสนามนะครับ
ลุ้นเชียงรายกับบุรีรำลงแข่งขันนะครับเพื่อเบียดแย่งแชมป์กันครับ
วันสุดท้ายที่สนามช้างอารีน่าจังหวัดบุรีรำครับ
รอบชิงอันดับสามหนองบัวพิชยะครับดวนจุดโทษเอาชนะบุรีรามยูเนเต็ด
ทีมเจ้าภาพ เจ็ดต่อหก หลังเสมอในเวลาปกติ ศูนย์ศูนย์ ครับ
หนองบัวก็คว้าอันดับสามรับเงินรางวัลหนึ่งหมื่นบาทส่วนบุรีรัมย์นั้นจบที่สี่
ที่รอบชิงชนะเลิศจูโลอีวาตะจากญี่ปุ่นเอาชนะอสัมชันยูเนเต็ด
ต่อจากปี สองพันสิบหก และ สองพันสิบเจ็ด แล้วก็เงินรางวัลไป ห้าหมื่น บาท
ส่วนอสัมชันยูเนเต็ดครับได้รองแชมป์ก็รับไป สามหมื่น บาท
รางวัลพิเศษประจำทวนาเมนต์นะครับนักเตะยอดเยี่ยมแล้วก็ดาวสันโว
แล้วประตูยอดเยี่ยมเนี่ยเป็นของธนกฤษอุทรักษ์ประตูจากหนองบัวพิชยะ